สำหรับกรณีผู้ชายคนนึงค่ะใช้ลูกซองยาวนะคะ
ก่อเหตุยิงวินรถจักรยานยนต์รับจ้างจนตายคาที่เลยนะ
ยังไม่พอใจนะคะเหมือนอารมณ์ยังค้างอยู่
กลับไปที่บ้านไปยิงหลานชายของตัวเองตายตามไปอีกคนนึงค่ะ
หลายคนก็สงสัยว่ามันเกิดอะไรกันขึ้นนะคะพอไปตามจับตัวได้เนี่ย
ปรากฏว่ามีสองปมด้วยกันปมวินรถจักรยานยนต์เนี่ย
ข้องใจคิดว่าน่าจะเป็นชู้กับเมียตัวเอง
ส่วนปมหลานชายเนี่ยบอกเก็บกฎมานานและไม่พอใจ
หลานชายทำตัวไม่ดียิงทิ้งซะเลยค่ะ
ตำรวจจับตัวนายอำนาจพรศักดิ์ประเสริฐวัยหกสิบสองปีนะคะ
เป็นผู้ต้องหาตามหมายจับสารจังหวัดสมุทรสาครที่ใช้ปืนลูกซองเบอร์สิบสอง
ยิงนายปรีชาแก้วรักษาวัยห้าสิบปีคนขับมอเตอร์ไซค์รับจ้าง
แก้มขวาปากฉีกแล้วก็ตายที่หน้าห้องแถวตรงข้ามสถานีอนามัยสายสี่
ซอยเพชรเกษมหนึ่งร้อยสิบสี่ค่ะจากนั้นไม่หนำใจนะคะ
กลับไปที่บ้านค่ะไปยิงนายพานุพงศ์สงวนถิ่นวัยสามสิบสองปี
เสียชีวิตบริเวณสระว่ายน้ำหมู่บ้านที่อยู่ใกล้กันคือตอนโดนยิงเนี่ยเขาอาการบาดเจ็บสาหัส
แล้วก็ไปเสียชีวิตที่โรงพยาบาลนะคะเหตุเกิดขึ้นเย็นเมื่อวานนี้เอง
ตำรวจชุดสืบสวนภูทรจังหวัดสมุทรสาครก็ร่วมกับตำรวจสืบสสืบสวนสภกระทุ่มแบน
จับกลุ่มนายอำนาจได้ที่บ้านพักแห่งหนึ่งในซอยเอกชัย แปดสิบเอ็ด ที่เขตบางขุนเทียนเนี่ยแหละค่ะ
ช่วงเช้าที่ผ่านมานี้ก็ไปจับได้พร้อมกับของกลาง มีรถยนต์กระบะมิตซูบิชิไทรทันสีแดง
ทะเบียนต่อเต่าททหารสองแปดหนึ่งศูนย์กรุงเทพ
แล้วก็มีอาวุธปืนลูกซองยาวหนึ่งกระบอกด้วย
สอบสวนเบื้องต้นนายอำนาจรับสารภาพนะคะบอกว่า
ตัวเขามีอาชีพขับรถส่งน้ำแข็ง
ส่วนนายปรีชาที่เป็นวินมอเตอร์ไซค์ค่ะ
มีอาชีพก็คือเป็นคนขี่รถจักรยานยนต์รับจ้างนะ
ก่อนหน้านี้เขาเห็นว่านายปรีชาขี่มอเตอร์ไซค์
มารับมาส่งเมียเขาเองเนี่ยสี่ถึงห้าปี

จนเขาก็สงสัยว่าเอ๊ะนี่มันเป็นแค่ ลูกค้า
หรือว่าเป็นอย่างอื่นมีพฤติการชู้สาวกันหรือเปล่า
สุดท้ายจับได้เขาบอกว่าเขาจับได้
ว่ามีพฤติกรรมชู้สาวจริงก็เลยแค้นใจแล้วก็ยิงค่ะ
ส่วนกรณีนายพานุพงศ์เนี่ยเป็นหลานชายเขาเอง
เขาบอกว่าหลานคนนี้มันชอบโวยวายชอบทำร้ายลูกของเขา
แล้วก็ชอบทำลายทรัพย์สินภายในบ้านด้วย
ด้วยความที่หลังจากที่ยิงนายปรีชาเสร็จแล้ว
อารมณ์มันยังค้างอยู่อะค่ะมันยังไม่จบ
ก็เลยกลับมายิงนายพานุพงศ์อีกคนนึง
แล้วค่อยหนีไปซ่อนตัวที่บ้านน้องชายในเขตบางขุนเทียน

ตำรวจก็คุมตัวมาสอบปากคำแล้วก็ตั้งข้อหาฆ่าผู้อื่นโดยไตร่ตรองไว้ก่อน